คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะทำไมไม่เรียกเขาหลวงยาย
บางคนบอกเรียกหลวงเจดีไหม

หน้าขาวทาปากแดงใส่ชะดาเลยเรียกตัวเองว่าหลวงตาชดาทอง

ที่นนไทยนครราชศรีมามาเป็นสิบปีนะฮะ

ถูกหลอกให้มาทำพิธีแก้กรรมต่าง

ที่สพนไทยที่มาแจ้งความร้องทุกข์กันเนี่ย

ความเสียหายสามล้านกว่าบาท

บอกปล่อยไว้ไม่ได้นะแต่งกายเรียนแบบสงฆ

แล้วไปหลอกลวงเขานี่คือภาพวันนี้นะฮะ ชื่อจริงคือนางสาว วันธนาอยู่ทน นามสกุลอยู่ทนนะคุณเขียนมาสอน นี่ฮะอายุห้าสิบสองปี ถูกจับ
ถอดผ้าเหลืองถอดจีวรแล้วใส่ชุดขาวตามปกติ
วันนี้ตำรวจคุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากเมื่อคืนนี้ก็สอบปากคำนะ
แล้วก็ถูกคุมตัวอยู่ที่โรงพักษพนไทยทั้งคืนนะครับ
เราได้คุยกับนางสาววันธนาหรือว่าอดีตหลวงตาชดาทอง
ยืนยันว่าไม่ได้หลอกใครไม่ได้หลอกชาวบ้าน
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นการทำบุญสร้างกุศล
เงินที่ได้มาจากการช่วยแก้กรรมสะดอกเคราะห์ให้กับคนเดือดร้อนเนี่ย
เอาไปสร้างวัดเอาไปทำบุญไม่ได้ใช้ส่วนตัวเลย
ที่มีคนมาแจ้งความเธอบอกทันทีเลยฮะบอกอ๋อไม่มีปัญหาฮะ
แจ้งความก็แจ้งไปแต่ไม่มีเงินคืนให้นะ

เนาะ ไม่ไม่ไม่ไม่เคยเสียใจ ไม่เคย เพราะว่าสร้างวัดก็ไปเห็นไม่ใช่หนีวัดบ้านตูม เสียใจไหม ไม่เสียใจ เราเรายืนยันใช่ไหมว่าทุกวันนี้เราไม่ได้โกงใครหลอกลวง ไม่ ทุกคนต้องมีเจตนาอยากทำบุญกับเรา แต่เศรษฐกิจมันไม่ดี เงินที่เหลือ ตอน นี้พอจะ ไม่มี
ไม่มีไม่มีเงินก็คือทำบุญไปหมดเลยแจกทานไปหมดเลย

ถูกต้องไม่เคยกลัวเพราะว่าสิ่งที่ต้องการก็คือ
ทุกอย่างก็ต้องไปอยู่ในที่จุดจบของมัน
นี่ครับท่านผู้ชมครับ คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราตามเรื่องนี้อยู่นะครับ
ตำรวจคุมตัวไปห้องคุมขังต่อนะฮะหลังจากสอบปากคำวันนี้เสร็จนะครับ
เจ้าตัวนี่เห็นบอกนั่งดูสมุดบัญชี
เครียดเลย ตำรวจก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับ
ฝากขังที่ศาลแขวงนครราชศรีมานะฮะ

พันธุ์ตำรวจเอกอิตบุญยฤทธิภูมิกับการสพนไทย
บอกว่าอดีตหลวงตาชดาทองคนนี้เนี่ย
ยอมรับสารภาพข้อหาแต่งกายเรียนแบบสงฆ์นะครับ
ซึ่งข้อหานี้มีโทษจำคุกสูงสุดหนึ่งปี
ปรับไม่เกิน สองพัน บาท
ส่วนข้อหาช่อกงตอนนี้
เดี๋ยวยังต้องสอบปากคำผู้เสียหายเพิ่มเติมก่อน

แต่ว่าอดีตหลวงตาชดาทองคนนี้จะรับหรือไม่รับอย่างไรเนี่ย

ประเด็นที่เขาสงสัยกันสังคมสงสัยมากก็คือว่า
ทำไมอดีตหลวงตาชดาทองคนนี้อยู่ในหมู่บ้านที่โนนไทยที่โคราช
แล้วหลอกลวงชาวบ้านมาได้เป็นสิบปี
ไม่มีเจ้าหน้าที่รู้หรือว่ามาตรวจสอบเลยเหรอ
ว่าเออมีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งกายเรียนแบบสงฆ์

แถมยังจัดงานทำบุญอะไรทุกปีเพื่อสร้างภาพให้ชาวบ้านเนี่ยเลื่อมสายศรัทธา
ต่อถงต่อแถวมาพ่อปงผ้าป่าสวดมนต์นิมนต์พระมานั่ง
มานั่งสวดมนต์คู่พระที่สำคัญมีรูปตำรวจด้วย
เมื่อวานนี้ยังคุยกันอยู่ ผมยังเอ๊ะคุณเขมสอนตัดต่อหรือเปล่า ค่ะ
ตำรวจที่ไหนจะไปนั่งพนมมืออยู่อย่างนี้ ใช่ไปไหว้หลวงยายหลวงเจ๊อยู่
เห็นไหมหลวงเจ เออตกลงเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุณภูริพัฒน์ตามเรื่องนี้ให้นะฮะตำรวจในภาพเนี่ย
วันนี้ไปที่สพนไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าทางจังหวัดเขาก็ให้ตรวจสอบอยู่ว่าเออตำรวจเนี่ย
นอกจากพระนี่สำนักพุทธให้ไปตรวจสอบนะที่ไปนั่งสวดมนต์คู่กันเนี่ย
ตำรวจนี่ตำรวจเขาก็ตรวจสอบกันนี่ตำรวจในภาพนะฮะ
ออกมายอมรับว่าเป็นตำรวจในภาพจริงจริงอืม
ไม่ได้ตัดต่อ อ้าวไม่ได้ตัดต่อ แต่ที่มาโรงพักสพนไทย
เพราะผมคือผู้เสียหาย ถูกหลอกเงินไปสามหมื่นบาท
ตำรวจก็โดนหลวงเจ๊หลอกเหรอ เนี่ยวันนี้นี่แหละ

นั่นแหละถูกหลอกไปสามหมื่น นี่ฮะนี่นี่นี่
เห็นไหมครับนั่งพนมมือพับเพียบอยู่ข้างล่างเนี่ย
ข้างบนนี่มีพระสงฆ์ด้วยนะอ่าหลวงเจ๊นี่อยู่หัวแถวอืม
นี่ครับตำรวจนายนี้บอกว่าเคยเป็นสารวัตรปราบรามอยู่สพนไทย
นะเหตุการณ์ในภาพเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อมีนาคมปีที่แล้วปีหกสี่
ตอนนั้นหลวงเจ๊หรือว่าหลวงตาชดาทองจัดทอดผ้าป่า
แล้วมีคนมาทอดผ้าป่ามาร่วมทำบุญบริจาคเงินเยอะแยะไปหมด
ตอนนั้นเป็นสารวัตรปราบรามนะก็ไปนะมีผู้ใต้บังคับบัญชาไปด้วย
ถามว่าไปทำอะไรตอนแรกก็ไปดูแลความปลอดภัยของงานตามปกติ
เหมือนกับเขาขอกำลังมา แล้วหลวงตาชดาทองคนนี้
เอาเงินบริจาคเนี่ยมากองนะมากองให้ดู
ก็เลยไปนั่งถ่ายรูปด้วยโอ้โหแล้ววันนั้นเนี่ยคนมาบริจาคแบบทำบุญ
ทำทอดผ้าป่าเยอะแยะไปหมด มันดูน่าเลื่อมใสน่าศรัทธามาก
แล้วนั่งเนี่ยเป็นพระแบบแบบโอ้โหอันดับหัวแถวเลยนั่งสวดเนี่ยอยู่เหนือพระสงฆ์
อีกเห็นไหมทั้งทั้งที่เป็นผู้หญิงสารวัตรปราบปรามที่สพนไทยเนี่ยฮะ
ตอนนี้ไม่รู้ไปสังกัดที่ไหนนะฮะท่านบอกท่านเคยอยู่ที่นี่
ตอนนั้นมีนาคมปีที่แล้วบอกว่ายอมรับเลยว่าตอนนั้นเนี่ยรู้รู้
ว่าเป็นผู้หญิง รู้ว่าแต่งกายเหมือนสงฆ์ ถามว่าแล้วทำไมไม่ทำอะไร
เออทำไมไม่จับทำไมไม่อะไรไม่เตือนอะไรเออตำรวจบอกว่า
ก็เห็นเขามีคนศรัทธาเยอะมากก็ไม่กล้าไปดำเนินคดี
จับกลุ่มไปสอบสวนอะไรอืมอีกทั้งตอนนั้นเนี่ย
หลวงตาชาดาทองเนี่ยมาทักก่อนค่ะบอกท่านสารวัตรท่านมีกรรมนะ
ท่านต้องแก้กรรมนะ ปรากฏว่าตำรวจหลงเชื่อฮะ ค่ะ
แก้กรรมโอนเงินไปให้สามหมื่นบาท
สุดท้ายวันนี้บอกขอมาแจ้งความหน่อยผมก็คือหนึ่งในผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวง
ภาพที่ปรากฏนะครับก็เป็นเหมือนประมาณว่าไปรักษาความสงบ
เพราะว่ามันจะมีงานประจำเดือนของที่นี่อยู่แล้วครับ
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยจะมาจำนวนมาก
พอมาจำนวนมากเนี่ยเขาก็เอาเงินมาบริจาค
ตำรวจก็เลยต้องไปรักษาความปลอดภัยหีบนั้นอะ
ผมไม่รู้ว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ
แต่รู้ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเอามาบริจาค
โดยจุดประสงค์ของของหลวงตาเนี่ย
แกก็บอกว่าแกจะไปสร้างวัดเอาไปช่วยชาวบ้าน

แล้วเราไปเนี่ยเราไปในฐานะตำรวจไปรักษาความสงบ
เพราะว่าคนเข้ามาจำนวนมากเท่านั้นครับ

ใช่ครับใช่ครับมามาเพื่อแจ้งความ
อ่าส่วนเรื่องทางวินัยที่ว่าตำรวจจะตรวจสอบเนี่ย
นายตำรวจหนุ่มคนนี้บอกว่าได้ทำรายงานชี้แจงให้ผู้บังคับบัญชาทราบแล้วนะฮะ
ว่าผมก็เป็นผู้เสียหาย ตอนนั้นแก้กรรมไปสามหมื่น
คุณเขมสอน โอ้ยคุณตำรวจอะ จะพูดยังไงดีอะ
เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันเป็นบทเรียนราคาแพงก็แล้วกัน

ได้คลิปที่ชาวบ้านหลงเชื่อเอาเงินมาให้หลวงตาชดาทอง

นี่ฮะ ไปทำพิธีถวายเงินที่โบสถ์แห่งหนึ่งที่ด่านขุนทศที่โคราชนะครับ

มีพระด้วยนะมีพระด้วย
นี่นะครับจะเห็นว่าเขาโอ้โหจัดได้หลายรูปแบบ

จัดรับเงินในโบสถ์ยังได้อะ มีพระสงฆ์มานั่งด้วยอะ
เราได้เจอคุณป้าคุณหลานในคลิปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ

คุณตาน่ะอยากจะให้สั่งหัวละครั้ง
แล้ววัดเดี๋ยวพอดีที่วัดน่ะจะตั้งหัวละครั้ง
ใช่ค่ะ

ฉันก็เลยว่าพ่อน่ะอยากให้ฉันทำให้
ว่าฉันพอดีว่าฉันมีเงิน
ทีนี้เราก็ว่าฉันเก็บเงินไว้ตรงไหนวะ

ว่าเขาจะเอาชีวิตทั้งสอง

ยอดรวมแต่ละคนเนี่ยฮะรวมกันแล้วเนี่ยสามล้านกว่าบาทนะฮะ
คนแล้วแต่อีกมุมหนึ่งลูกศิษย์ที่ยังเลื่อมใสสัทธา
หลวงเจ๊คนนี้อดีตหลวงตาชดาทองเนี่ย เขาก็มานะฮะ ค่ะ
มาขอเยี่ยมแต่ไม่เจอฮะตำรวจบอกไม่ใช่ญาติครับ
ไม่อนุญาตให้เยี่ยมวันนี้นำตัวไปฝากขังแล้วด้วย
คือเนี่ยที่คุณภูริพัฒน์ไปคุยด้วยเนี่ยเขาบอกเขาเคยทำบุญไปเก้าหมื่นนะ
ต่อยอดกองผ้าป่า แล้วหลวงตาเนี่ยคืนเงินมาให้นะ
ตอนแรกเนี่ยเดือนละหมื่นตอนนี้เหลืออีก
หมื่น เหลืออีกสามหมื่นยังไม่ได้คืน ตอนนี้ถูกจับศึกไปแล้วก็ยังเลื่อมใส

ก็บอกว่าไม่หลอก ไม่หลอกมาหาท่านท่านก็ให้ท่านก็จ่าย

ทีนี้จ่ายไปจ่ายมาที่นี่ไปก็ได้
พันนี่ไปแต่ละทีก็ได้ได้

ก็ไม่รู้นะก็มันไปแล้วไง
แสดงว่าบางคนเนี่ยเขาขอเงินคืนก็ทยอยคืนให้ก็คงเอาเงินจากคนอื่นนั่นแหละ
โอ้เหมือนแชร์ลูกโซ่ ที่วัดป่าหนองตาลที่อำเภอโนนไทยนะครับ ก็วนไป
ซึ่งอดีตหลวงตาชดาทองอ้างว่าจะนำเงินไปสร้างโบสถ์นะครับ
อยู่ห่างจากบ้านหรือว่าสำนักของ อดีตหลวงตาชดาทองในสามกิโลเมตร
นี่คุณภูริพัฒน์ไปที่วัดมานะครับไม่เจอเจ้าวาดหรือว่าพระลูกวัดนะครับ
รกร้างว่างเปล่าฮะเหมือนไม่มีการดูแล
ที่อ้างว่าจะสร้างเนี่ยอยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลังโบสถ์หลังนี้นะฮะ
ชาวบ้านที่ดูแลวัดให้ข้อมูลว่าโบสถ์หลังนี้หลวงตาชดาทองไม่ได้เป็นคนสร้างนะ
ชาวบ้านเขาสร้างกันเอง มีเพียงสาราตรงเมนที่มาบริจาคเงิน
บริจาคก็บริจาคแบบร่วมสร้าง เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเอาไปแอบอ้าง ค่ะ
ค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรจริง ไม่จริงใช่ไหม โอ้ยไม่จริงหรอกจ้ะ จ้ะ
เนี่ยสาราเนี่ยคือจะได้มาใส่มาสร้างเรื่องแหละ อ๋อแต่เขามาทำสารานี้ให้ จ้ะ
แล้วเขาก็ช่วยกันออกชาวบ้านก็ช่วยกันเนี่ยอันนี้น่ะเรารู้แบบนี้